มีคนแชร์ภาพของเด็กปั๊มคนหนึ่ง
เป็นเด็กผู้ชายนะครับโอ้โห
แล้วก็มีการแชร์กันไปจนคนบอกโอ้โห

หล่อทะลุแม้ชอบจะมาเติมน้ำมันแบบนี้บ่อยเลย
เอาไปดูคลิปที่เขาแชร์กันในอดีตก่อนนะครับ
นี่แหละครับคลิปที่แอบถ่ายเด็กปั๊มคนนี้
คุณว่าหุ่นดีไหม หุ่นดีคุณว่าหน้าตาดีไหม ดี ก็หุ่นดี เออ ก็เห็นก็โอ
รักแท้เกิดขึ้นแล้วที่ปั๊มปตท สารคาม อุ๊ย โอ้โฮ
จำได้ไหมฮะว่าเขาแชร์กันแบบนี้
คุณผู้ชมฮะและเมื่อสองสามวันก่อนปรากฏว่ามีการแชร์ภาพภาพหนึ่งออกมา
แล้วเอาไปเปรียบเทียบกับตอนที่น้องเขาใส่แมส

แล้วภาพใหม่คือไม่ใส่แมส

คุณผู้ชมดันแชร์ออกมาและเขียนว่าฝันสลายเมื่ออ้ายถอดแมส

พอแชร์ออกมาปุ๊บแบบนี้โอ้โหคนเข้าไปตำหนิคนโพสต์เยอะมาก

เออไปบูลลี่น้องเขาทำไม
คนโพสต์นี่คือเป็นยังไงตัวเองดีมากใช่ไหม
เออจะไปผิดหวังเขาได้ยังไงนะคุณใส่แมสแล้วคุณดูสวยดูหล่อใช่ไหม

อย่างนี้คุณผู้ชมฮะมันกลายเป็นประเด็นขึ้นมานะครับแล้วก็น้องเนี่ยเขาก็เข้าไปตอบในคอมเมนต์เหมือนกันนะ

บอกว่าไม่เป็นไรครับพี่ๆ ผมไม่ได้คิดอะไรมากครับผมถอดหน้ากากออกมาผมก็เป็นแบบนี้อ๋อค่ะ
หลังจากนั้นเขาก็มีการโพสต์อะไรต่างนานาเยอะเลยซึ่งจริงเขาก็โพสต์ติ๊กต๊อกกันอยู่แล้ว

ปรากฏว่าคุณผู้ชมฮะกลายเป็นเรื่องเป็นราวเกี่ยวกับเรื่องของการบูลลี่เนี่ยนะครับ
เจ้าของคลินิกศัลยกรรมแห่งหนึ่งย่านนทบุรีนี่พาน้องเวฟเข้านนนะ
มาจากสารคามมาเข้านนท์หน่อยเพราะว่าอยากให้น้องเบสเนี่ยได้อะไรรู้ไหมฮะ
ได้อะไรนะ ได้หล่อขึ้น ได้หล่อขึ้น

ทำศัลยกรรมนะครับน้องไม่ใช่น้องเบสน้องเบ้นนะฮะ
น้องเบ้นคนนี้นี่ล่าสุด
เมื่อกี้เห็นรูปจมูกที่โด่งขึ้นไหมฮะ

น้องเบ้นน้องกิติศักดิ์กิจพรมมาได้รับการทำจมูกแล้วจ้า
นะครับหลังทำจมูกเรียบร้อยแล้ว
น้องเบ้นปล่อยคลิปลงติ๊กต๊อกทันทีฮะ
อยู่ไกลบ่อยๆก็ซอยแซ่แน่สาวเน็ตไอดอนไอเดามาแจกความสดใส อืม

อันนี้หลังทำทันทีแน่เลย

แล้วก็เมื่อกี้นะฮะจริงน้องเบ้นก็โพสต์ภาพโพสต์อะไรต่างนานาเยอะเลยนะครับ
ตอนนี้ก็ยังกลายเป็นคนดังอยู่นะคุณนะ
คุณคิดดูสิคือหลังทำจมูกมาแปะพลาสเตอร์ยังมีงานรีวิวเข้าอะ เออนะฮะ

เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าบูลลี่คนอื่นนะฮะ

ตอนที่ไปแอบถ่ายเขาก็ว่าเขาหล่อนะ
พอเห็นเขาถอดหน้ากากก็มาบูลลี่ว่าเขาไม่หล่ออะไรแบบนี้นะครับ

เขาก็เลยจับน้องเบ้นมาทำจมูกนิดหน่อย

งานเข้าอันนี้คืองานเข้าแบบดีนะ

ดูสิรีวงรีวิวสินค้าเข้ามาแบบเพียบเลยนะ
ส่วนคนที่ก่อนหน้านั้นไปโพสต์บูลลี่เขางานเข้าเหมือนกัน